หัวหน้าพักพลังประชารัฐนอกจากตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับ

พรรคเพื่อไทยทยอยลาออกไปอยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย มีการเจรจาอะไรกันหรือเปล่า ค่ะเออ มันชนิด ชนิดเรียกที่ว่าเปลี่ยนขั้วแบบ หน้าเออ ดูดกันหรือเปล่าเออ
มือเป็นหลักมือเลยอะค่ะ บางคนนี่เคยวิพากษ์วิจารณ์ใช่ค่ะมาร่วมกันเนี่ยเยอะแยะนะคะซึ่งคุณอุตมะก็บอกว่า

อะไรพิเศษนะ ไม่ไปดูด ไม่มีไม่มีไม่มีนะคะแต่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการโบกมือลากันก่อนนะคะ
เป็นเรื่องของการลาออกจากภักดิ์เพื่อไทยเนี่ยนะคะ
ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
มีกลุ่มอดีตสอสอพักเพื่อไทยที่ลาออกจากพักเพื่อไทย
และมาสมัครเป็นสมาชิกของพักพลังประชารัฐเขาบอก

ของนายวราเทพรัตนากร
มาเยอะแต่ว่าเมื่อวานคุณวราเทพไม่ได้มา
เป็นอดีตแก่นำคนสำคัญนะคะพูดถึงคุณวราเทพเนี่ยนะคะ
มารวมกันในกลุ่มมีห้าคนด้วยกัน
คุณไผ่ลิก พันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์แต่คุณวราเทพเนี่ยไม่ได้มาได้ไม่ได้มาสมัครด้วยตัวเองตามข่าว
เนื่องจากคุณวราเทพเนี่ยเขาขาดคุณสมบัติ ถูกศาลฎีกานักการเมืองพิพากษาจำคุก สอง ปีในคดีหวยบนดินในปี ห้าสองเนี่ยนะคะ
ซึ่งจะต้องพ้นโทษก่อน สิบ ปี ถึงจะมาสมัครได้แต่ว่ากลุ่มเนี่ยมา
นอกจากนี้ยังมีนายเดชนัทวิทย์เตริยาพิรมบุตรชายของนายบุญทรงเตริยาพิรม
คนสนิทของนายนางเยาวภาวงศวรรค์โดยเหตุผลที่ตัดสินใจแบบนี้

อันนี้เขาให้แบบนี้นะให้ข่าวแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนใจ
ก็เลยตัดสินใจปรึกษากับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
และนายสมศักดิ์เทพสุธินผู้ใหญ่ที่พ่อ
ให้ความเคารพแล้วก็เลยได้แนวคิดนี้มา
รวมทั้งมีนายฐานิเทียนทอง
หลานชายของนายสนอเทียนทองประธานที่ปรึกษาของเพื่อไทยเขา
นายอำนวยคลังผาอดีตสสลบบุรีพักเพื่อไทย
ก่อนหน้านี้นะคะ คุณอำนวย วิพากษ์วิจารณ์คสชมาตลอดเหมือนกัน
แต่ก่อนหน้านี้บอกว่าผมไม่ออกจากพักเพื่อไทย
พออีกวันปุ๊บไปลาออกแล้วมาสมัคร
มาและมาพร้อมกับคุณสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์เป็นคนไปรับตัวมาเองเลยมาสมัครเองเลยนะคะ
ซึ่งหัวหน้าพักพลังประชารัฐคุณอุตมะสาวนายนเนี่ยยืนยันบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะคะ
พักเพื่อไทยมาถึงพลังประชารัฐ
บอกว่าไม่มีข้อแลกเปลี่ยนทางคดีต่างๆ อย่างที่หลายฝ่ายสงสัยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ

ก็ต้องไปถามนะถึงบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่า ปรากฏการณ์ที่สมาชิกของพรรคเพื่อไทยลาออก
เป็นธรรมชาติของวันใกล้เลือกตั้ง

หลายคนมีความจำเป็นก็น่าเห็นใจเขา

นอกจากคนออกจากพรรคเพื่อไทยแล้ว
คุณคนเข้ามาสมัครก็มี

คุณสมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกต.
มาสมัครบอกว่าจะมาสมัครเป็นสมาชิกพักเนี่ย

ถ้ามาสมัครเป็นสมาชิกแล้ว
จะมีบทบาทส่วนใดจะอยู่ตรงไหน

คุณจะโยกย้ายไปพักไหนไม่เป็นไรหรอกค่ะ

ไม่ใช่ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พะเหลาลงไป
กลายเป็นบ้องกัญชานะ
ส่วนเราประชาชนเตรียมการเลือกตั้งแล้วกันนะ